ดูเรื่องคดีความคืบหน้าของสี่คนร้ายหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ที่ไปบุกปล้นร้านทองในจังหวัดตาก
แล้วจนทำให้เจ้าของร้านเนี่ยต้องเอาปืนลูกซองออกมายิงคนร้ายเนี่ยนะคะ
จนได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายแล้วจับได้สองคนถูกไหม
คืออะคนแรกบัตรคนนึงบาดเจ็บคนนึงเนี่ยที่จับได้
เพราะเขาไปจับได้ไอ้ตรงป่าลกล้างตรงนั้น ใช่ฮะ
และอีกสองคนเนี่ยคือขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป

อันนี้เป็นภาพวงจรปิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันนั้น
อะเราไม่ย้อนแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับไปดูความคืบหน้า
ไปดูซิว่าคนร้ายที่หลบหนีไปสองคนตกลงยังไง
จับได้หรือยังนะคะคือเขาบอกว่ามันมีวงจรปิดที่เกิดขึ้นอยู่จุดหนึ่ง
คนร้ายนะคะที่หนีไปเนี่ยเขาขี่รถค่ะแล้วหลบหนีไปบนถนนประหลโยธิน
ขาออกตัวเมืองตากข้ามสะพานกิติขจรนะคะ
ไปตรงบริเวณตำบลหนองบัวใต้ลัดเลาะไปที่ถนนเลี่ยมแม่น้ำปิง
แล้วไปตรงแถวนะคะเข้าสู่พื้นที่อำเภอวังเจ้านะคะ
เขาข้ามเทือกเขาถนนทงชัยไปตรงพื้นที่รอยต่ออำเภอแม่สอดอำเภอพบพระ
แล้วเหมือนกับมีความชำนาญในเส้นทางหลบหนีไปตรงช่องทางธรรมชาติ
ข้ามไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน คนร้ายสองคนนี้ก็คือนายต้ายี่กับนายกิ้งกู้
นะฮะที่ขี่มอเตอร์ไซคันเดียวกันหนีไปแล้วก็ตำรวจบอกว่าทั้งสองคนเนี่ย
เป็นชาวเมียนมา ใช่ค่ะโดยสองคนเนี่ยนะคะ
ก่อนหน้าคนที่ถูกจับได้เลยก็คือในเตอร์นะคะคุณผู้ชม
ส่วนคนที่บาดเจ็บถูกยิงเนี่ยคือนายวิชัยสองคนที่หนีไปค่ะ
คือทางด้านของพลตำรวจตรีนะคะปกประพบคาบดีพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากท่านเปิดเผยนะว่า
ไปสอบปากคำตัวในเตอร์คนที่ถูกจับนั่นแหละค่ะ
ก็ทำให้รู้ชื่อสองคนอย่างที่พี่บุ๊กบอกนะ
ชื่อนายกิ้งกู้และต้ายีนะคะคือเขาลักลอบเข้าประเทศมา
ก่อนเกิดเหตุแค่สามวันค่ะคุณ สามวันเข้ามาเสร็จไปก่อเหตุกันเลยค่ะ อืมครับ
ทีนี้ผู้การยืนยันแบบนี้ว่าตัวในเตอร์และนายวิชัยเนี่ย
ต้นปี มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอพบพระ
เป็นร้านทองที่ถูกปล้นตอนนั้นเนี่ยกวาดทองไปหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาท
แล้วหลบหนีไป นะคะสองคนนี้นายวิชัยเนเตอร์เป็นกลุ่มเดียวกันนะคะ ครับ
ทีนี้เช้าวานนี้ค่ะก็เลยนำตัวในเตอร์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เจ้าตัวก็ยอมรับแหละแหมหลักฐานมันขนาดนี้แล้วเจ้าตัวบอกนะ
บอกว่าคิดว่าการปล้นมันจะง่ายเหมือนที่ผ่านมาเพราะเคยทำแล้วไง
นี่แหละค่ะก็มีการจำลองเหตุการณ์แบบนี้นะตอนก่อนเข้าไปทางด้านของตัว
เขาบอกว่านายต้ายีเนี่ยจริงเป็นคนประกอบกระบอก
คนที่หนีไปนะตอนนี้ยังจับไม่ได้ประกอบกระบอกไซเลนเก็บเสียง
แล้วยิงนั่นแหละคือคนที่ยิงประตูกระจกร้านนัดหนึ่ง ครับ
แล้วคนที่ถือปืนคุมเชิงอยู่หน้าร้านอีกคนที่หนีไปก็คือในกิ้งกู้ค่ะ
แล้วจะมีภาพจากกล้องวงจรปิดที่เขาส่งสัญญาณบอกให้คนนอกร้านอะ
เออชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นหมอบลงหมอบลงนั่นแหละคือนายกิ้งกู้คนนั้นนะคะ
หลังทำแผนเสร็จก็นำตัวในเตอร์เนี่ยไปสอบปากคำต่อที่สภ.เมืองตาก
ค่ะแต่มันมีจังหวะ
ที่นักข่าวไปรุมล้อมแล้วพยายามถามเขาถึงเหตุจูงใจการก่อเหตุ
รวมไปถึงเหตุที่เขาเคยก่อที่กวาดทองไปร้อยกว่าบาทด้วยค่ะ

ร่วมกับเพื่อนสี่คนเนี่ยมานานหรือยังครับ มาดูลาดเรา ไปไปพี่พี่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปครับขึ้นไปครับ ที่ผ่านมา สองถึงสามกรณีนี้มาด้วยไหมคะเตอร์ อะนี่แหละค่ะ ไม่ตอบค่ะ

ทีนี้ที่ร้านทองเป็นยังไงบ้างตอนนี้
เขาบอกว่าหลังจากที่ตำรวจเนี่ยพาผู้ต้องหามาทำแผนแล้ว
เพราะว่ามีการทำความสะอาดบริเวณหน้าร้าน
เก็บเศษกระจกล้างคราบเลือดของคนร้ายที่บริเวณถนนด้วยนะคะ
ตำรวจมีการไปตรวจหาโลหะบริเวณป่ารกร้างด้วยนะคะ
จุดที่ไปพบในเตอร์และจับกลุ่มได้นั่นแหละค่ะ
ตรงนั้นก็ปรากฏว่ายังไม่พบวัตถุต้องสงสัยอะไรค่ะ
ส่วนอีกสองคนที่หนีไปต้องตามจับกลุ่มตัวให้ได้ต่อ ครับ